สืบเนื่องจากปปชได้มีการเผยแพร่บัญชีทรัพย์สินนะครับของบรรดาสมาชิกสนช.
แล้วก็พบว่าสมาชิกสนชที่เป็นนายทหารทั้งในราชการแล้วก็นอกราชการ
หลายต่อหลายท่านด้วยกันครับทำให้แต่ละปีนั้นก็จะมีรายได้รวมแล้วหลายล้านบาท
วันนี้ไทยรัฐทีวีได้รวบรวมรายชื่อของบรรดากรรมการที่เป็นนายทหาร
ทั้งยังดำรงตำแหน่งอยู่ในปัจจุบันและนายทหารนอกราชการ

มีรายชื่อของพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งเป็นรองประธานกรรมการ
และมีกรรมการอีกหลายท่านอาทิพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

พลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งดำรงตำแหน่งกรรมกา
ครับมีนาวาอากาศตรีประจักษ์สัจโสพลพลอากาศโทประกิต
สกุลสิงห์และพลตำรวจโทมนูเมฆหมอก

พลตำรวจโททไงปราศจากศัตรูเป็นกรรมการ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับมีพลเอกวริศโรจนภักดีเป็นกรรมการ
ถัดไปเป็นบริษัทอสมทจำกัดมหาชนมีพล

ด้านการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
มีพลเอกยอดยุทธบุญญาธิการเป็นประธานกรรมการ
องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพมีพลตำรวจเอก
เอกอังสนานนท์ประธานกรรมการ
พลโทวราบุญยสิทธิ์เป็นรองประธานกรรมการ
และพลเอกณรงค์ฤทธิ์อิสรัตน์

ส่วนการทางพิเศษแห่งประเทศไทยมีพลเอก
วิวัฒน์สุชาติเป็นประธานกรรมการ
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
พลอากาศเอกยุทธนาสุกุมลจันทร์
เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ
ทีนี้ไปดูที่การประปาส่วนภูมิภาคค่ะ
มีพลตรีพงศวัสดิ์พนจิตเป็นกรรมการ
การประปานครหลวงมีพลเรือโท
ณเดโช เกิดชูชื่น
และพลเอกวีรันฉันทศาสตร์
โกศลเป็นกรรมการ
โรงงานยาสูบค่ะ มีพลโทสุรไกรจตุมาศ

โรงงานยาสูบและพลโท
กู้เกียรติศรีนาคาเป็นกรรมการอำนวยการ

พลตำรวจรีสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
พลตรีฉลองรัฐนาคอาทิตย์ พันโทหนุนสันสนาคม พันตำรวจโทอมรหงสีทอง เป็นกรรมการ
บริษัท ปตทจำกัดมหาชน มีพลอากาศโทบุญสืบประสิทธิ์ และพลเอกฉัตรเฉลิมเฉลิมสุขเป็นกรรมการอิสระ
ค่ะ การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมีพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรเป็นประธานกรรมการ
บริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนครับ
มีพลเอกทวีปเนธนิยมประธานกรรมการ
พลโทสุชาติผ่องพุทธ
พลเอกชัยชาญช้างมงคลเป็นกรรมการ
ด้านการยางแห่งประเทศไทยมีพลเอกฉัตรเฉลิมเฉลิมสุขเป็นประธานกรรมการ
การเคหะแห่งชาติมีพลตำรวจโทปิยะอุทาโย
พลเอกสุชาติหนองบัว พลเอกพิสิทธิ์สิทธิสาร
และพลเอกวัลลภ รักษณะเป็นกรรมการ
องค์การตลาดเพื่อเกษตรกรครับ
พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์เป็นกรรมการ
และการท่าเรือแห่งประเทศไทยมีพลเรือเอกอภิวัฒน์ศรีวัฒนะเป็นประธานกรรมการ
และพลเรือเอกจักรชัยผู้เจริญยศเป็นกรรมการนะครับ